ไม้ของป่ามาขายมากินสิ่งที่เขาไปเจอไม่ใช่หน่อไม้ไปเจอศพผู้ชายคนนึงเน่าเฟะ
อนชัยยั้วเยี้ยไปหมดเลยครับแล้วชิ้นส่วนบางส่วน
ของร่างกายก็หายไปก็คาดว่าน่าจะมีสัตว์มากัดแท้ไปนะกำลังตรวจสอบอยู่ว่าเป็น
ใครนะครับอาสาสมัครกู้ภัยมูลนิธิธรรมรัศมีมณีรัตน์นะฮะ
ก็รับแจ้งจากชาวบ้านตอนเที่ยงเที่ยงวันนี้บอกว่าเนี่ยนะ
เข้าไปในป่าไปป่าละเมาะไปเจอสภาพศพโอ้โหสยดสยองมากคุณผู้ชม
มันเน่าเฟะเละเทะไปหมดเลยฮะนอนไตยั่วเยอะเลยนะครับนะฮะ
จุดพบศพเนี่ยมันอยู่ใกล้กับสถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดชนบุรี
พื้นที่หมู่สองตะบนหนองไม้แดงอำเภอเมืองที่ชนบุรีครับนะฮะ
ที่ศพเนี่ยก็เป็นเนี่ยเพลิงพักแบบนี้ครับเป็นเพลิงพัก
อยู่ห่างจากถนนเข้าไปสักสามร้อยถึงสี่ร้อยเมตร ต่อมาทราบชื่อผู้ตายก็คือ
นายวัญชัยเอียนรำอายุสี่สิบแปดปีซึ่งเป็นชาวจังหวัดบุรีรำนะฮะ
ก็ไปตรวจสอบศพเนี่ยเน่าหมดแล้วครับนะฮะมีหนอนไต่เต็มท้องไปหมดเลยฮะ
เห็นกระดูกข้างในเลยอะครับนะฮะแล้วก็ท่อนขาก็ไม่เหลือแล้วอะฮะ
มีแต่กระดูกส่วนขาขวาท่อนล่างเนี่ยมีรอยแดงบริเวณเนื้อคล้ายกับมีสัตว์มาแกะ
มามามาแทะมากินไปแล้วอะครับ รอบรอบเพลิงพักเนี่ยนะ
ขวดน้ำพลาสติกแล้วก็มีของเก่าเต็มไปหมดเลยนะฮะกระจัดกระจายอยู่
เบื้องต้นก็คาดว่าน่าจะเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสิบวันทีนี้ไปถามชาวบ้านว่าเคยเห็นผู้ตายไหม
เขาเป็นใครในวันชัยเนี่ยชาวบ้านบอกว่าผู้ตายเนี่ยเป็นคนไม่ได้ร่อน
ก็จะเดินเก็บของเก่าอยู่ที่เนี่ยเป็นประจำครับนะฮะ
ตอนคนไปพบศพเนี่ยคือนายคันชิตเนี่ยเป็นชาวบ้านเขาบังเอิญครับ
เดินไปหาหน่อไม้นายคนนี้คือคันชิดนะฮะไปหาหน่อไม้แล้วเอ๊ะทำไมได้กลิ่นเน่าเหม็น
ก็เดินตามกลิ่นเข้าไปแล้วก็ไปเจอศพนี่แหละครับ พอดีเข้าไปในป่าไปหาหน่อไม้ครับ ครับ หาหน่อไม้ แล้วเราเดินผ่านอย่างเงี้ย ก็ไม่เดินผ่านนะครับผมผมแปลกใจผมผมบอกว่าผมก็ชวนเขาไปดู ครับ
ส่วนเขาไปดูแล้วก็อยากรู้ว่าอยากเห็นว่ามีคนอยู่ไหม ครับ
แล้วมีได้กลิ่นด้วยใช่ไหม มันก็ได้กลิ่นได้อะไรด้วยครับ
เลยสงสัยเลยชวนเพื่อนเข้าไปดูครับ ก็เข้าไปดูแล้วก็ไปเจออย่างนี้แหละครับ
ตกใจไหมครับ ก็ขนคิงลุก ขนลุกเลย ขนลุกแล้วก็
แล้วทุกทีพี่เคยเข้ามาหาของอะไรในป่านี้ไหมคะ ก็เดือนหนึ่งมาสองที
แต่แล้วเคยเคยเจอผู้ชายคนนี้ไหมคะ เพิ่งจะเห็น ไม่ไม่ไม่ครับไม่เคยเจอครับ
เขาบอกว่าขนคิงลุกก็คือขนหัวลุกไปหมดเลยนะฮะเป็นภาษาอีสานนะนะ
ทางด้านของตำรวจสพเมืองชนบุรีก็กำลังตรวจหาหลักฐาน
จุดเกิดเหตุนะครับเพราะว่าก็ยังไม่สามารถสรุปได้ว่า
จำตัวหรือว่าถูกสัตว์มีพิษกัดขณะที่นอนอยู่ในเพลิงพักนี้หรือเปล่าก็ยังไม่ทราบ
หรือเป็นสาเหตุอื่นก็ต้องรอธนสูตรซะก่อน
ตอนนี้ยังไม่มีใครแสดงตัวว่าเป็นญาติ
ใครเป็นญาติของเขาก็สามารถไปแสดงตัวได้
ส่วนชิ้นส่วนศพที่หายไปก็มีช่วงของลำตัวช่วงขาด้วย
ก็สันนิษฐานว่าน่าจะถูกสัตว์เลื้อยคาเข้าไปกัดกิน

แล้วก็มีทั้งตัวเงินตัวทองแล้วก็มีสุนัขจรจัดด้วย
ใครเป็นญาติหรือว่ารู้จักนายวัญชัยเอียนรำนะฮะ

ก็สามารถติดต่อไปได้ในพื้นที่ของจังหวัดชนบุรีนะครับ